คุณผู้ชมครับโควิดสิบเก้าทำให้หลายคนต้องเลิกการทำอาชีพหลักไป
เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้เนอะบางคนก็ไปหาอาชีพเสริมเพื่อความอยู่รอด
แล้วมันก็รอดคุณผู้ชม คนคนนี้เขาเคยทำทัวร์ในประเทศ
พอมีโควิดมันเป็นศูนย์ครับ ทัวร์ก็จุกสิเจอโควิดอะ
แต่ตอนทำทัวร์เนี่ยเอาเงินที่ได้ไปซื้อที่ไว้
นึกขึ้นได้เฮ้ยเรามีที่นี่ว่ะเฮ้ยเราชอบกินยำนี่ว่ะ
ไม่เป็นไรทัวร์ทำไม่ได้มีโควิดก็ไปขายยำกับที่ที่ซื้อไว้สิ
จากทัวร์ศูนย์เหรียญมาเป็นยำยี่สิบ
ยำยี่สิบบาทเพราะที่เคยซื้อไว้ตอนที่ทำทัวร์มันตอนนั้นไม่มีรายได้ดี
บรรยากาศก็ดี เนี่ยแล้วบรรยากาศเป็นแบบนี้แล้วกลายเป็นอาชีพที่เขาก็อยู่รอดได้เลยอะ
นะฮะคุณผู้ชมคนคนนี้ชื่อว่าคุณนัชชาครับนะฮะอายุสามสิบแปดปีครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาทำทัวร์ในประเทศนะเจอโควิดก็ทำไม่ได้ครับ
รายได้ไม่มีนะฮะแล้วก็มีที่อยู่สมัยทำทัวร์ก็ไปซื้อที่อยู่ปราจีนบุรีนะฮะ
สุดท้ายเอาคิดไปคิดมาเออกลับไปทำหากินอย่างอื่นดีกว่าแล้วก็
ชอบทานยำอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเราชอบยำก็มาทำยำขายดีกว่า
เริ่มคิดเมนูกันมาสร้างจุดเด่นร้านยำยี่สิบบาทแล้วกัน
ให้คนเข้าถึงได้ตอบโจทย์ลูกค้ากินได้หลายเมนู
ไม่ต้องแพงอะไรมากมายนักนะฮะในร้านก็มีตั้งยี่สิบกว่าเมนูด้วยกัน
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นมีน้ำตรงน้ำตกต้นไม้ร่มรื่นกันไป
เพราะเป็นคนชอบต้นไม้กล้วยไม้เอ่ยเฟิร์นเอยต่างก็จัดให้มันสวยงาม
ลูกค้าก็นั่งกินยำไปก็ดื่มดำกับบรรยากาศของต้นไม้กันไป
นอกจากร้านนี้มีอาหารเป็นยำแล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยครับ
เปิดมาเพิ่งจะเปิดมาเดือนที่แล้วเองนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ตอบรับดีครับ
มีคนไปใช้บริการเยอะนะฮะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์คนก็จะไปกันเยอะมาก
ใครอยากไปลองชิมยำยี่สิบบาทร้านตั้งอยู่ถนนตัดใหม่
สายสามสิบสามมุ่งหน้าอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เขาจะมีป้ายเขียนว่าร้านยำยี่สิบบาทตั้งอยู่ก็ไปได้เปิดทุกวัน
ยกเว้นวันจันทร์แรกของเดือนก็จะหยุดหนึ่งวันนะครับ
อันนี้ก็เอามาฝากเป็นอีกหนึ่งชีวิตของคนที่โควิดมันก็กระทบ
แต่ว่าก็ต้องหาทางรอดกันต่อไป นะครับใช่ค่ะ